เกิดขึ้นอีกแล้วครับ พิษบูโหด ขย่ำหัวเด็กแปดขวบเลือดสาดแผลเวอะ คือ
ไปโดนหมาเขาหรือเปล่าหรือว่าไปทำให้มันตกใจค่ะ
หรือเปล่ามันเลยมาขย่ำแบบนี้ครับเป็นสุนัขพันธุ์ผสมไทยพิษบูครับ
น่าจะดุคูณสอง โอ้ยเลือดเลือดเลือด
กู้ชีพโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีสวาสยานนท์นะครับ
ปฐมพยาบาลเด็กหญิงอภิชาดาคำพันธ์อายุแปดขวบ
ถูกหมาพันธุ์ผสมไทยพิษบูนะฮะกัดได้รับบาดเจ็บ
มีรอยกัดที่ศีรษะเป็นแผลยาวสองเซนติเมตรหนึ่งแผล
แล้วก็ยาวสี่เซนติเมตรอีกสองแผลครับ
เนื้อตัวของน้องเปียกชุ่มไปด้วยเลือดครับ
โคนนิ้วนางข้างซ้ายมีรอยถลอกจากเขี้ยวหมาด้วย
เด็กหญิงอภิชาดาเธอเล่าบอกว่าหนูกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ค่ะ
แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าบ้าน
ที่ตะบนบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยมีไอ้เจ้าโคล่าเนี่ยค่ะมันเป็นหมาพันธุ์ไทยพิษบูนะคะเป็นพันธุ์ผสม
นอนอยู่ไม่ไกลจู่เจ้าโคล่ามันโดดกัดหัวหนู
พยายามใช้มือป้องกันตัวแล้วก็ร้องเรียกพ่อพ่อพี่พี่
พ่อกับพี่อยู่ในบ้านออกมาช่วยแยกเจ้าโคล่าเนี่ยออกจากเธอไปได้ครับ
เลยอ๋อแต่หนูไม่ได้แยะหนูไม่ได้เข้าไปแห่ไปอะไรมันใช่ไหมลูก ไม่หนูนั่งอยู่เฉย เอามาฟังคุณพ่อเล่าบ้างนายวิรัตคำพันธ์พ่อของเด็กหญิงอภิชาดา
เล่าบอกว่าได้ยินแล้วพอได้ยินแล้วเสียงลูกสาวร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วไอ้โคล่าเนี่ยนะฮะมันก็คูมันก็เห่าพ่อออกมาดูเห็นโคล่ามันขย่ำ
หัวลูกสาวพ่ออยู่รีบเข้าไปช่วยนะแล้วก็ขังเจ้าโคล่าเนี่ยนะครับ
ไว้นอกบ้านข้างบ้านโอ้โหกู้ภัยมานะครับต้องเรียกกู้ภัยมา
ให้ช่วยเหลือลูกสาวนี่โคล่ามันหน้าตาอย่างนี้นะโคล่านะ
แล้วโคล่าเนี่ยนะมาอยู่บ้านนี้ได้ยังไงเพื่อนมาฝากเลี้ยง
เอ้าเหรอ เออเพื่อนมาฝากเลี้ยงแล้วเพื่อนคนที่ฝากอะ
แม่เสียชีวิตไปครับ บ้านนี้ก็เลยต้องเลี้ยงเจ้าโคล่าต่อมา
ปัจจุบันมันอายุสิบปีแล้วนะปกติเจ้าโคล่าเนี่ยอยู่แต่ในบ้านนะ
แล้วไม่เคยกัดคนในบ้านมาก่อนเลยคาดว่าลูกสาวน่าจะเล่นสเก็ตบอร์ด
อันนี้พ่อเล่านะเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วอาจจะพลาดท่า
ล้อสเก็ตบอร์ดไปทับขามันหรือเปล่าหรือหางมันหรือเปล่า
ทำให้มันตกใจกระโจนมากัดลูกสาวแบบนี้ก็เป็นได้ฮะ หายเร็วๆลูก